เชิญจ้าทุเรียนหมอนทองจังหวัดระยองจ้า
ดิฉันนะจ๊ะไม่ทำแล้วที่สถานบันเทิง

เชียร์ทุเรียนดีกว่าจ้ามาเลยจ้า
ขายสวยสดที่นี่เลยนะจ๊ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
บอกเลยว่าวันถึงสองวันนี้นะคะหลายคนถ้าอยากจะตากผ้าซักผ้า
ทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นโอกาสดีค่ะเพราะว่าเป็นช่วงของการเตรียมเปลี่ยนผ่านฤดูนะคะ
สัปดาห์หน้านะคะหรือว่านับตั้งแต่ช่วงวันที่สิบสี่ สิบห้าพฤษภาคมไป
ฝนจะเริ่มตกหนักมากขึ้นโดยเฉพาะแถบแถบภาคใต้
ก็คือบริเวณที่ใกล้กับลมทิศตะวันตกเฉียงใต้คือแถบอันดามันนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมมันจะเริ่มก่อตัวแล้วมีฝนขึ้นมาแต่ณปัจจุบันนี้ถ้าดูจากโมเดล
แล้วดูจากภาพถ่ายดาวเทียมปัจจุบันนี้นะคะก็จะเห็นว่า
กลางวันเนี่ยค่อนข้างร้อนลมตอนนี้นะคะยังเป็นลมนิ่ง
ลมแผ่วสังเกตว่าลูกศรสีขาวเนี่ย
ค่อยเคลื่อนตัวไปเบาแบบสโลไลฟ์ไม่ค่อยหมุนแรง
ไม่ค่อยพัดเร็วสักเท่าไหร่นะคะส่วนเรื่องของอากาศนะคะ
อากาศช่วงกลางวันค่อนข้างร้อนนะคะถ้าดูช่วงประมาณสักสิบโมง
ไปจนถึงบ่ายสามเนี่ยค่ะคุณผู้ชมสีแดงเข้มแบบนี้
ก็แตะสี่สิบองศานะคะบางพื้นที่อาจจะรู้สึกร้อนได้มากกว่านั้น
เมื่อร้อนจัดและลมมาจึงจะเป็นฝนนะคะฝนวันนี้จะพื้นที่ไหนมีบ้างนะคะ
ดูจากโมเดลนี้ค่ะสังเกตว่าภาคใต้นะคะ
จะเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนมากกว่าพื้นที่อื่นอื่นภาคเหนือภาคกลางอีสานมีเล็กน้อย
ประปรายนะคะฝนเบาค่ะฟ้าครึ้มเล็กน้อย
แต่ภาคใต้จะชุ่มฉ่ำหน่อยโดยเฉพาะบางพื้นที่ในภาคใต้ตอนบนเช่น
ประจวบคีรีขันนะคะหรือว่าภาคตะวันออกบางจังหวัดเท่านั้น
จะเป็นช่วงเวลาประมาณช่วงบ่ายสามบ่ายสี่นะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีฝนมากที่สุด
แต่โดยรวมแล้วค่อนข้างร้อนนะคะแล้วก็คลื่นนะคะคลื่นในทะเลเนี่ย
ประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรเท่านั้นแต่ว่าฝั่งอันดามันอาจจะต้องเฝ้าระวังเรื่องลมหน่อยนะคะ
เราไปดูบรรยากาศกันหน่อยไหมคะแต่ละพื้นที่นะคะที่เกิดขึ้นเขามีกิจกรรมทำอะไรกันบ้าง
คือเมื่อวานนี้เป็นวันพืชมงคลค่ะชาวนาก็ถือเลิกสิริมงคล
เริ่มลงมือหวานเมล็ดพันธุ์ข้าวลงแปลงนาตามความเชื่อที่สืบสารมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
แม้ว่าเกษตรกรบางท่านอาจจะกังวลต่อภาวะฝนทิ้งช่วงแต่ก็เชื่อกันว่าถ้าหากว่าเริ่มต้นเพาะปลูกในวันพืชมงคลแล้ว
พืชผลจะเจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์และได้ผลผลิตดีนะคะเป็นข่าวดีว่าหน้าฝนปีนี้น่าจะมาเร็วและได้น้ำเยอะด้วยค่ะ
ส่วนที่ชาวนาจังหวัดบุรีรำหวานข้าวไปแล้วแต่บอกว่าเดือดร้อนเพราะถูกน้ำท่วม
ตัวแทนชาวบ้านสำโรงบ้านหนองปล่องและบ้านหนองขามตำบลหนองปล่องอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ร้องเรียนมา
บอกว่าโครงการขุดลอกลำห้วยน้ำนางรองมีการถมดินปิดทางระบายน้ำ
น้ำก็เลยเอ่อท่วมต้นข้าวที่ไถหวานไปแล้วค่ะถ้าเป็นไปได้อยากให้รัฐเข้ามาช่วย
ช่วยยังไงฟังเสียงชาวบ้านกันค่ะ อยากให้มาทำที่ระบายน้ำออก
จะได้ไม่มีปัญหาอย่างนี้ให้มันท่วมอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็
ไม่ใช่เดือดร้อนแค่เจ้าสองเจ้านะครับแถวนี้นะครับเดือดร้อนหมด
นี่เป็นหนึ่งเสียงเล็กของประชาชนนะคะถ้าหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือได้
ก็ช่วยเหลือกันด้วยนะคะส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรค่ะ
ช่วงนี้ถ้าหากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ก่อนก็เร่งมือกันหน่อย
เพราะว่าสิบสี่สิบห้าฝนจะตกหนักมากขึ้น
โดยเฉพาะแถบภาคใต้และภาคตะวันออกนะคะ

แต่สวนระยองของดิฉันนะคะที่จังหวัดระยองตอนนี้นะคะ

แต่จริงแล้วทุเรียนแต่ละที่ก็อร่อยไม่ต่างกัน